คนที่ขับขี่บนถนนไปร่วมกับคุณ
เพราะบางทีมันเกิดจากหลายปัจจัยมองไม่เห็นบ้างอะไรบ้าง

ปรากฏช่วงเวลานั้นรถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็วสูง

คนขี่รถจักรยานยนต์นะคะทราบชื่อนายกระตันยูคันทรัพย์อายุยี่สิบแปดปีค่ะ
นอนหมดสติสภาพคือศีรษะเลือดไหลอาบเต็มพื้น
อาการสาหัสค่ะกู้ภัยก็ต้องเร่งเข้าช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไปสอบถามคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อชื่อว่าในหลอด
หลอดบอกว่าขับรถมาจนถึงจุดนี้
ก็เลยจอดจอดชิดซ้ายนิดนึงลงไปซื้อกาแฟ
ช่วงนั้นง่วงไงก็เลยอยากจะจอดซื้อกาแฟแก้ง่วง
เขาบอกว่าจอดไปไม่ถึงสิบนาทีได้ยินเสียงดังโครม

อ๋อมาซื้อกาแฟมาจอดกี่นาทีเพราะผมเขากำลังทำให้ผมอยู่
สักพักหนึ่งเนี่ยผมหันไปมันโทรศัพท์มา
เห็นมันเบรกมันมันวิ่งมามันรถมันมันเบรกไง ดังโค้มเลย อ๋อคือเขา

โทรศัพท์มาขับรถมาแล้วโทรศัพท์มา

เบื้องต้นตำรวจสพระบ่อไผ่คาดว่าคนขับรถจักรยานยนต์
จะไม่ทันเห็นค่ะว่ามีรถบรรทุกจอดอยู่ริมทาง
ด้วยความตกใจพยายามจะเบรกจนรถที่ขับมาล้ม
ล้มแล้วก็ทันไหลค่ะไปชนท้ายรถบรรทุก
ทำให้คนขับรถบรรทุกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่โรงพักนะคะ
ทำการสอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งค่ะ